ครปฐมไปที่ราชบุรีกันหน่อยครับ

เกิดขึ้นอยู่บ่อยแต่รอบนี้
ควันที่เห็นไม่ใช่ควันจากการเผาขยะ

พากันไปครับจริงอยากจะมี
รถมากกว่าหนึ่งคันนะแต่ด้วยความที่
กว่าจะเข้าไปถึงได้เนี่ยทางมันแคบ

คุณขวัญคุณผู้ชมดูนะเป็นบ้านแบบ

เป็นปูนยังเห็นโครงสร้างแต่ดูข้างบนสิครับ

คือไฟมันแรงและเร็วมาก

ลมแรงผมเชื่อว่าหลายพื้นที่สัมผัสได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โพธารามราชบุรีครับ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพารถน้ำพากันไปครับ

แต่อย่างที่บอกถนนมันแคบเข้ามาไม่ได้

ชั้นสองของบ้านคือชั้นด้านบนที่เป็นไม้
วอดวายก็เหลือแต่เสาที่เป็นต่อตะโกน

เธอชื่อว่าคุณอัชรานันท์

เห็นสภาพบ้านของเธอคุณขวัญคุณผู้ชมเชื่อไหม

และนี่คือตู้กระจกที่ขนออกมา
จากภายในบ้านได้เพียงแค่ตู้เดียว
เอกสารสำคัญมีอีกเยอะมาก

บอกไม่รู้ว่าตอนนี้มีอะไรที่หายไป

มีถังแก๊สด้วยตกใจเลยเนี่ย
โชคดีว่ามันไม่ระเบิดตุ้มต้ามนะฮะ

คุณขวัญคุณผู้ชมปรากฏว่ามือก็สั่น
ปากก็ซีดคือตกใจคือ

ชื่อว่าคุณเอก ตอนเกิดเหตุ
ลูกออกไปทำงานไม่มีใครอยู่บ้าน

ไฟไหม้ตอนแรกเห็นควันไม่ได้เอกใจ

โอ้โหรีบจ้ำอ้าววิ่งมาดูเลยครับ
เบื้องต้นทรัพย์สินเงินสดลูกชายสามหมื่น

และข้าวของสำคัญเอกสารสำคัญ
ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้อะไรบ้างที่ยังอยู่
อะไรบ้างที่ถูกไฟเผาวอด

ไปบนท้องฟ้าพี่ก็คิดว่าใครชอบเผาขยะอยู่แล้วไงพี่ก็คิดว่าใครเผาขยะอีกแล้วอะไร
บอกยายยายไฟไหม้ตรงไหนไม่รู้
พี่ก็รีบปิดประตูพี่ก็เดินเดินเข้ามาเลยอะค่ะ
ในบ้านนี้ก่อนหน้านี้มีคนอยู่
เอาลูกชายพี่อยู่ลูกชายพี่อยู่พอดีเขาออกไปทำงานอ๋อ
ก็เลยถือว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านเลย

คือคือปากของเจ้าของบ้านคือยังสั่น
คือตกใจเข้าใจเลยอะ ค่ะเข้าใจ
แล้วมือไม้สั่นไปหมดเลยเป็นกำลังใจให้นะครับ
เข้าใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นเลย
แต่คิดอีกมุมหนึ่งโชคดีไม่มีใครเป็นอะไร
ใช่ใช่ ทรัพย์สินนอกกายไม่ตายเดี๋ยวหาใหม่
สู้ครับญาติญาติเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ยินเสียงเหมือนคล้ายกับไฟมันช็อต
และจู่ไฟในบ้านก็มันมันมีกระพริบกระพริบเกิดขึ้น
พอเข้าไปดูโอ้โหไฟมันลุกไหม้ ลุกแล้วอะ
ไฟมันไหม้แล้วมันไปเร็วบวกแรงบวกลม
อย่างนี้ครับมันเลยเป็นที่มาของบ้านสองชั้น
เหลือแค่ชั้นเดียว ลอง ฟังครับอื้อ ฮือ
ได้ยินเสียงปุ๊บเบาหลังจากที่ไฟกระพริบนะคะ
แต่ว่ามันน่าจะไหม้ไปก่อนที่จะเดินออกมาแล้ว
แล้วทีนี้แล้วทีเนี้ยสับแล้วค่ะแล้วทีนี้ก็คือไฟเนี่ยมันจะแรง
มุมฝั่งของคัทเอาท์ของบ้านที่เกิดไฟไหม้
แล้วมันแรงมากถึงขั้นที่ว่าเราก็โทรไป
แล้วก็มองไปว่าลมมันแรงด้วย
มันไหม้แบบไหม้แบบเป็นก้อนไฟเลยค่ะเป็นเปลว
เพลิงใหญ่ไปแล้วก็คือเอาไม่ทันภายในสิบนาทีนี้คือไหม้หมดแล้วข้างบนนะคะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการหาสาเหตุที่แท้จริงครับ
พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะครับ

ส่วนการช่วยเหลือก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ประสานเทศบาลตำบลคลองตาคดในพื้นที่

นี่นะครับต้องระมัดระวังฟืนไฟด้วยนะช่วงนี้นะฮะ